เหตุการณ์ที่ต้องใช้คำว่า คนที่รู้ใจร้ายที่สุดเนี่ยนะคะ
เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบันหนองไม้แดงอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
เขาบอกว่าเงินเขาหายห้าปีผ่านไปหายไปสิบล้านบาท
มันหายไปไหนตั้งคำถามกับตัวเองไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ก็ไม่มีนะสรุปสุดท้ายค่ะต้องไปซื้อกล้องวงจรปิด
มาติดไว้ในห้องของตัวเองนี่คือคำตอบที่อดีตนายกเทศมนตรีได้
เพราะเด็กสาวที่เอามาเลี้ยงดูเหมือนลูกเป็นคนขโมยเงินไป
ขโมยช่วงไหนช่วงที่เธอลงไปทำกับข้าวค่ะ
ช่วงเช้ามืดค่ะอาศัยช่วงเวลานั้นมาขโมย
ถามว่านี่เป็นคลิปคลิปเดียวเหรอหลายคลิปค่ะทำซ้ำแบบนี้ซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำไม่ไหวค่ะ
คุณตวงทิพย์ภาวะสุขออภัยนะคะภาวะสุดชัยกิจ
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลหนองไม้แดงจังหวัดชนบุรี
คนที่เป็นผู้เสียหายที่บอกว่าเงินหายห้าปีสิบล้านบาท
พอได้คำตอบเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะไปเลยค่ะเอาไปให้ตำรวจ
อกจากนี้มีเสื้อผ้ามีของใช้แบรนด์เนมมีสมุดบัญชีเงินฝากของผู้หญิงคนนี้
ที่ชื่อว่านางสาวสุนันทาสืบแก้วอายุยี่สิบเก้าปีที่ตัวเองเนี่ยเก็บมาเลี้ยง
ที่เอามาเลี้ยงเอามาให้ทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็ให้งานทำเนี่ยนะคะ
เอาไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีค่ะจากการตรวจสอบพบว่า
ในบัญชีของนางสาวสุนันทามีเงินเข้าออกประมาณสี่ล้านบาทนอกจากนี้มีทรัพย์สินอื่นๆด้วยนะคะ
รถยนต์สามคันรถจักรยานยนต์หนึ่งคันฟาร์มไก่ ขโมยถึงขั้นมีฟาร์มไก่เป็นของตัวเองน่ะ
มูลค่าหลายล้านบาทค่ะจากนั้นตำรวจไปเชิญตัวนางสาวสุนันทามาสอบปากคำที่โรงพัก
ช่วงหนึ่งเขาพยายามขอโทษนะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ชาวนากับงูเห่าค่ะฟูมฟักเลี้ยงดูมาอย่างดี
แต่สรุปสุดท้ายมาแว้งกัด นางสาวสุนันทายอมรับนะคะ
ขโมยเงินจริงเกิดจากความโลภค่ะ
แรกหยิบไม่มากแต่ช่วงหลังหยิบครั้งละเป็นหมื่น
บางทีเป็นแสนก็มีแต่จำไม่ได้ค่ะ
ว่าทำทั้งหมดกี่ครั้งและยอดรวมมันกี่บาท
เอาไปถามผู้เสียหายเนี่ยนะคะคุณตวงทิพย์
เล่าให้ฟัง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าเงินหายบ่อย
ก็เลยซื้อกล้องวงจรปิดมาเก็บมาติดไว้ในห้องนอน
เห็นพฤติกรรมทั้งหมดเลย
เฉลี่ยแล้วนะแอบขโมยเงิน
ตกเดือนละสองถึงสามแสนบาท
รวมเป็นเงินแล้วประมาณสิบล้านบาท
จากนี้นะคะบอกว่าเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
รู้จักครอบครัวของนางสาวสุนันทามากว่าสิบปี
นางสาวสุนันทาเรียนมหาวิทยาลัย

ตอนนั้นเริ่มเอ็นดูแล้วพอเรียนจบให้มาช่วยงานที่บริษัทค่ะ
ทำหน้าที่สำคัญด้วยเป็นเลขาส่วนตัวเลย
และฝากเข้าทำงานที่อำเภอเมืองชนบุรีด้วยที่ผ่านมารักเลี้ยงดูเหมือนลูก
แต่สรุปสุดท้ายมาทำแบบนี้เธอบอกว่าเจ็บใจมากๆค่ะ